ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้นะฮะ
มีพ่อเท่าคนหนึ่งนะครับอายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว
เสียชีวิตอยู่ที่กระท่อมในสภาพกระโหลกเนี่ยยุบนะฮะ
แล้วก็นอนหนุนหมอนขิดอยู่ค่ะอ่า

บางทีสี่เหลี่ยมก็มีเนี่ยตรงเนี้ยฮะ ญาติเขาเลยบอกว่าเขาแปลกใจสงสัยว่าทำไมกระโหลกศีรษะถึงยุบขนาดนั้น อืม
อยากให้ตรวจสอบหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเจอศพเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุทางสพปทุมรัฐก็มาตรวจสอบนะครับ เป็นกระท่อมที่ทุ่งนาบ้านม่วง
ตำบลดอกล้ำอำเภอทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่ข้างกระท่อมกลางทุ่งนานะฮะ
ชื่อนายทองใบพรมศิลาอายุเจ็ดสิบสองปีนะครับ สภาพศพเนี่ยมีหมอนขิดหนุนอยู่ใต้ศีรษะนะฮะ
แล้วก็ศีรษะมีรอยยุบนะฮะ ที่ขมับด้านขวาคล้ายกับถูกตีด้วยของแข็ง
ตาสองข้างนี่ช้ำหมดเลยนะครับ มีคราบเลือดติดอยู่ตามเสื้อผ้าด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนนะฮะเพื่อจะดูการเสียชีวิตอย่างละเอียดว่ามีร่องรอยอะไรเพิ่มเติมจากที่ดูในตอนแรกบ้าง
น้องสาวของคุณตาทองใบนะฮะ บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตาทองใบแกกลับมาที่บ้านเพื่อมาเอาอาหารไปกินที่ทุ่งนา
แกจะทำแบบนี้มาสองปีแล้วคือมาอยู่ที่ทุ่งนานะครับ
นิสัยของผู้ตายไม่ค่อยสูงสิงกับใครไม่มีครอบครัวด้วย
ชอบอยู่กับไร่กับนานะปลูกมันหารายได้เลี้ยงตัวเอง
ไม่เชื่อว่าอยู่ดีพี่ชายเนี่ยจะป่วยแล้วเสียชีวิต หรือว่าจะล้มแล้วศีรษะไปฟาดกับของแข็งเสียชีวิต
เพราะพี่ชายไม่มีโรคประจำตัวก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยสืบสวนให้หน่อย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ก็ขอให้จับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
แล้ว เพื่อให้ซอยตามหา ซอยตามหาให้พ่อเร็วๆเร็วๆหูหนาเร็วๆนะเป็นผู้ใด เป็นคนไกลคือคนไกลคนจังได คือตอนนี้ติดใจสาเหตุการตายแล้วเนาะ เอออยากรู้ว่าขาย้อนอีหยังเป็นหยังจังขานี่นะ คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้พนักงานสอบสวนก็ลงพื้นที่ไปด้วยนะฮะ
แล้วก็เชิญบุคคลต่างมาสอบถามข้อมูลนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจเรียกชาวบ้านและพยานแวดล้อมมาสอบปากคำไปหกปากนะฮะ
บอกว่าเป็นปากสำคัญด้วยนะครับทั้งหกปาก
คนที่เจอศพคุณตาทองใบคนแรกช่วงเช้าเมื่อวานนี้
คือนายบุญเพ็งพรมศิลาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านม่วง
นายบุญเพ็งเนี่ยได้รับแจ้งเหตุจากนายสวัยที่เป็นเพื่อนสนิทของผู้ตาย
นายสวัยพิมโยธานี่เป็นเพื่อนสนิทนะฮะ
ไปหาคุณตาทองใบผู้ตายที่กระท่อมที่นาเนี่ยทุกวัน
คือ ในสวัยนี่ นี่นะฮะ
เขาบอกเขาไปหาผู้ตายที่เถียงนาทุกวันแต่เขาไม่ไม่เจอศพนะ

เขาบอกไปวันที่สิบสี่ไม่เจอเอ่อสิบสี่ไม่เจอสิบห้าไม่เจอมาเจอสิบหกเช้า

ใช่ไหมศพแกอยู่ข้างกระท่อม

น้องเขยของผู้ตายนะฮะนายพุทธาวัยห้าสิบสี่ปี
นี่เป็นคนเอารถจักรยานยนต์ของผู้ตาย

แล้วก็มีกลุ่มที่ไปหาผู้ตายบ่อย

คือนายคานายบุญมีแล้วก็นายถาวร
คุณแซคนัทวินไปดูที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับพบว่าใกล้ๆกับเถียงนาเนี่ยจะเป็นคอกหมูนะฮะ
เป็นหมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับซึ่งเราได้ข้อมูลว่าผู้ตายเองเนี่ย
เขาลงทุนร่วมกับนายสวัยที่เป็นเพื่อนสนิทนะฮะ ซึ่งนายสวัยเป็นคนที่มาหาผู้ตายบ่อยที่สุด
คุณแซคนัทวินก็เลยไปที่บ้านของนายสวัยนะฮะ เปิดเป็นร้านค้าด้วยนะครับที่บ้าน
คือทางนายสวัยเนี่ยบอกว่าเขารู้จักกับนายทองใบผู้ตายจริงนะสนิทกัน
เวลาผู้ตายจะไปเถียงนาก็แวะซื้อของที่ร้านนี่แหละบางทีก็แวะนั่งดื่มเบียร์ ก็เป็นอย่างนี้กันประจำ
นายสวัยบอกว่าเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมวันเสาร์นะครับตอนเช้าคุณตาทองใบแกมาซื้ออาหารปลาที่ร้านค้าใกล้ๆกัน
แล้วก็มาซื้อยาแก้ไข้ที่ร้านของแก ตอนเย็นนี่ตอนเย็นนายสวัยก็ไปหานายทองใบที่นา
เห็นจักรยานยนต์เนี่ยจอดอยู่ที่กลางทุ่งนาแต่ไม่เห็นนายทองใบ โทรไปหา ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังอยู่แถวเถียงนา
ก็เลยคิดว่าเออสงสัยโทรศัพท์เขาอยู่แต่ตัวเขาไม่อยู่มั้งออกไปหาปูหาปลาหรือเปล่า
ก็เลยกลับบ้าน ไม่ได้ไปหาที่เถียงนาที่กระท่อมตรงนี้แหละฮะ
เช้า ตอนวันอาทิตย์ที่สิบห้ามกราคมตอนเย็นนะนายสวัยบอก ไปหานายทองใบอีกรอบนึงเหมือนเดิมเลย
เห็นจักรยานยนต์จอดอยู่โทรไปหาไม่มีคนรับสาย ทีนี้ก็ไปเดินวนอยู่ที่เถียงนาตั้งหลายรอบ
ก็ไม่เห็นไม่เห็นนายทองใบ เดินข้าม ไปมานะฮะอยู่ตรงจุดที่เจอศพ
ยืนยันว่าไม่เจอศพไม่เห็นศพเลยนะครับ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ตอนเช้าสิบหกมกราคม นายสวัยบอก ตัวเขาเนี่ย เห็นนายพุทธานะ
ซึ่งอยู่เถียงนาติดกันกับผู้ตายนะฮะนายพุทธานี่เป็นน้องเขยของคุณตาทองใบนะครับ
นายสวัยบอกเห็นพุทธาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายไปซื้อเหล้า
ก็เลยไปดูผู้ตายที่เถียงนาอีกรอบนึงเดินวนอีก ก็ไม่เห็นศพนะ
ก็เลยโทรไปหาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ก็คือนายบุญเพ็งบอก
เออเอ๊ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านยังแม่มันดูแปลกแล้วนะยังไงมาช่วยกันตามหาหน่อย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็มาแล้วก็ออกกันช่วยตามหา ไม่น่าเชื่อนะฮะ
คือทางพี่สวัยแกบอกแกหาอยู่สามวันอะ อืม
เสาร์อาทิตย์จันทร์ตอนเช้าอะ หายังไงก็ไม่เจอ
พอบอกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาหาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
เจอเลย แปลกมากเลยค่ะ เจอศพฮะ
บอกนี่ไงนี่เขานอนตายอยู่ตรงเนี้ย เจอแบบเห็นชัดชัดด้วยนะ

พี่สวัยแกบอกนี่ผมแปลกใจสงสัยมากเลยนะ อืม
ตรงนี้ผมก็หาตั้งหลายรอบยังไงก็ไม่เจอ
สงสัยจะผีบังตา อืม
แต่ว่าพอผู้ช่วยไปหาวนหาไปเจอไปเจอที่ที่ผมเดินผ่านไปประมาณ
เออ มันเขาว่ามีภาษาบ้านผมก็คือเขาเรียกว่าผีบางตา
แต่ว่าผมบังตาผมยังเห็นว่าที่บังแบบ
เพราะตรงนั้นเราก็เดินไป

ที่ที่เปรย์ที่ที่แกแขวนนอนอยู่
คุณแซคนัทวินได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
โมงเช้าวันเสาร์ที่สิบสี่มกราคม
นี่ฮะคุณตาทองใบที่เสียชีวิต
แกใส่เสื้อลายลายกางเกงขาสั้นสีดำนะฮะ

เป็นเสื้อผ้าตัวเดียวกับที่เจอศพนะฮะ

มาซื้อหัวอาหารปลา

จากนั้นคุณตาทองใบแกก็ไปต่อไปซื้อท่อน้ำ
เพราะว่าที่เถียงนาเนี่ยท่อน้ำพังนะ

ใช้เวลาเลือกอยู่สักพักนึง
ก็ออกไปเพื่อเตรียมจ่ายเงิน
นี่กำลังเลือกข้อต่ออยู่นะฮะ

คุณตาทองใบก็ออกจากร้านค้า

นี่จะเป็นร้านของพี่สวัยแล้ว
ไปซื้อยาแก้ไข้ยาลดไข้

ก็เหมือนตามที่เขาบอกกับคุณแซคนัทวินเลยนะฮะ
แล้วพอสิบโมงเช้านะฮะ
วันเสาร์นะครับสิบสี่มกราคม
ตาทองใบแกก็ขี่จักรยานยนต์

แต่ว่าร้านนี้เขาบอกเขาซ่อมไม่ได้ คุณตาทองใบแกก็เลยขี่ไปซ่อมอีกร้านหนึ่งอยู่ใกล้ๆกัน
แล้วก็ขี่รถกลับไปทางร้านค้าของนายสวัย ซึ่งเป็นทางที่จะไปที่ที่นาของตัวเองด้วย
ทีนี้ ทางพี่สวัยแกบอกนี่แกก็ไปหาอยู่ทั้งเสาร์อาทิตย์จันทร์หายังไงก็ไม่เจอนะ
มาเห็นอีกทีก็คือวันจันทร์เห็นนายพุทธาที่เป็นน้องเขยของผู้ตาย เขาขี่จักรยานยนต์ของผู้ตายออกไป
คุณแซคนัทวินก็เลยไปถามนายพุทธานะฮะเขาบอกเขาเป็นน้องเขยของผู้ตายนะครับ
เขาก็ยืมรถของผู้ตายไปขี่เป็นปกตินั่นแหละ อ่า คือไม่ยืมไม่ได้อะเวลาจะไปซื้อข้าวซื้อของจะไปธุระที่ไหนเนี่ยโอ้โหมันเดินไกลเหลือเกิน
ซึ่งเห็นผู้ตายล่าสุดเนี่ยคือเห็นเช้าวันเสาร์สิบสี่มกราคม แล้วไม่เห็นอีกเลย
แต่ตอนสี่ทุ่ม หมามันเห่า ที่เถียงนาของผู้ตายเนี่ยหนักมากในคืนวันนั้นคืนวันเสาร์
ได้ยินเสียงร้องเสียงอะไรบ้างครับ

ของวันไหนสิบสี่ ครับวันที่
สิบสี่กับสิบห้าเนี่ยหมาเห่าครับ
ทีนี้คุณแซคนัทวินก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกนะฮะ
เช้าวันที่สิบหกมกราคมหกนาฬิกาห้าสิบนาที
นี่นายพุทธาเข้ามาแต่เช้าตรู่เลยนะฮะ

เอาจักรยานยนต์ของผู้ตายมาขี่มาซื้อเหล้าที่ร้านของนายสวัย

แล้วก็นั่นแหละช่วงสายสายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เขาก็ไปเจอศพของคุณตาทองใบ

นี่ฮะซึ่งนายพุทธาก็บอกโอ้เนี่ยพอผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปเจอศพ
เขาก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าพี่เขยเสียชีวิตอยู่แถวนั้น
เราได้คุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ก็คือนายบุญเพ็งพรมศิลานะฮะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านม่วง
บอกว่าเจ็ดโมงเช้าสิบหกมกราคมก็คือวันจันทร์นะครับ
ได้รับแจ้งจากนายสวัยว่า
นายทองใบเนี่ยเขาหายไป สองสามวันแล้วหาไม่เจอเลย
ให้มาช่วยตามหาหน่อย ก็พอไปที่เถียงนาของนายทองใบก็เจอศพเลย
ยังแปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมสวัยเขามองไม่เห็น
เขาบอกมาตั้งหลายรอบ แล้วเถียงนาตรงนี้เนี่ย นั่นน่ะสิ
นอกจากผู้ตายแล้วก็มีแต่นายสวัยนี่แหละที่เข้าเข้าออกออก
เพราะว่าเขาเลี้ยงหมูกับคนตายเขาเลี้ยงหมูอยู่ด้วยกัน ค่ะ

เอายังไงล่ะท่านผู้ชมทีนี้ ตัวละครเยอะเหลือเกิน ค่ะ
นั่นน่ะสิคือคือเขาบอกนายสวัยก็สงสัยว่าเอ๊ะหรือผีจะบังตาเขา
เพราะเขามองไม่เห็นใช่ไหมคะหลายคนก็สงสัยเหมือนกัน
แต่อาจจะไม่ได้สงสัยเรื่องเดียวกันกับนายสวัยแล้วล่ะตอนนี้
แต่มันต้องมีหลักฐานให้ชัดเจนนะนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ตำรวจบอกยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับกำลังรอผลการชนะสูตรศพของคุณตาทองใบอย่างละเอียดอยู่นะฮะ
เพื่อนำมาสืบสวนสอบสวนว่าตกลงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่
วูบไปล้มแล้วศีรษะก็มีบาดแผลเสียชีวิต หรือมีใครทำร้ายแก
ซึ่งตอนนี้ก็นำตัวพยานแวดล้อมต่างแล้วก็บุคคลที่เป็นคนใกล้ชิดเนี่ย
มาสอบปากคำแล้วก็เก็บหลักฐานต่างเอาไว้แล้ว
ตอนนี้ต้องปล่อยไปก่อนนะฮะตำรวจบอก ค่ะ มันยังไม่มีหลักฐาน ที่จะชี้ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ส่วนที่บ้านของคุณตาทองใบวันนี้ญาติรับศพมาแล้วนะครับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะฮะ
ทุกคนในหมู่บ้านตอนนี้บอกกลัวกันหมดเลย คือไม่ได้หวาดกลัวเรื่องที่คุณตาทองใบแกเสียชีวิตนะ
แต่กลัวว่าใครคือคนร้าย ใครฆ่าคุณตาทองใบ อืม
โอ้โหนี่เหมือนตอนโคนนักสืบโคนันยังไงไม่รู้นะคะ
ใช่ไหมนี่ฮะ คือทุกคนเขาบอกเขาเชื่อว่าคนในหมู่บ้านนี่แหละถ้ามันจะเป็นเหตุฆาตกรรมนะ
มันจะเป็นใครอื่นไปได้นอกจากคนในหมู่บ้านแต่ใครฆ่าคุณตาทองใบ
เดี๋ยวให้แซคนัทวินตามต่อ ตอนนี้รอผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียดจากทางแพทย์นิติเวชอยู่ ค่ะ อืม